แม้ว่าการสวนสนามของทหารไทยใหญ่บนดอยไตแลง

แต่ว่าในปีนี้ก็ยังมีคนหนุ่มสาวไทยใหญ่
เดินทางขึ้นไปสัมผัสกับแสนยานุภาพ
ของกองกำลังไทยใหญ่กันเป็นจำนวนมากเช่นเคย
ในตอนนี้กองกำลังไทยใหญ่ไม่ได้จับอาวุธสู้ศึก

เพราะว่าพวกเขากำลังเดินหน้าสู่สันติภาพนะครับ
ทำให้อาวุธยุทธุปกรณ์อาจจะลดความสำคัญลง
แต่ว่ามีอาวุธสำคัญใหม่ขึ้นมาแทน
นั่นก็คืออาวุธทางภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ
เพื่อหวังให้คนไทยใหญ่โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว
มีสำนึกในความเป็นไทยใหญ่ สามัคคีเป็นปึกแผ่นเดียวกัน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานจากดอยไตแลงฐานที่มั่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ครับ
ภาพการสวนสนามของทหารเช่นนี้

ฐานที่มั่นของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
และทุกครั้งที่มาพร้อมกับพิธีสวนสนามที่เข้มแข็ง
คือคนไทยใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานในประเทศไทย
พวกเขาอยากจะเห็นความยิ่งใหญ่ของกลุ่มชาติภัณฑ์ตัวเอง
เช่นแม่ค้าชาวไทยใหญ่ที่นำเสื้อผ้าขึ้นมาขายบนดอยไตแลงคนนี้

โดยเป้าหมายไม่เพียงหารายได้จากการขายเสื้อผ้าเท่านั้น

ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องไทยใหญ่บนดอยไตแลงเป็นอย่างไร
อยากเห็นว่าเขาอยู่กันยังไงเนอะ

อย่างพวกหนูก็อยู่ในในเมืองเนอะก็สบายหน่อย

คือสงสารนะคะสงสารพี่น้องด้วยกัน
แต่สถานการณ์ในวันนี้ที่เปลี่ยนไป
นั่นทำให้ยุทธศาสตร์ของไทยใหญ่หลังจากนี้ต้องเปลี่ยนไปด้วย

จะเดินหน้าเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลพม่า
แต่นั่นก็ไม่หมายความนะครับว่าการจับอาวุธจะยุติลง
กับการการแสดงแสนยานุภาพความเข้มแข็งของทหารไทยใหญ่
บนดอยใจแรงแห่งนี้ยังคงจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี

แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว
คือแนวรบใหม่ที่มีชื่อว่าแนวรบทางวัฒนธรรม
ซึ่งนั่นก็มีเป้าหมายเพื่อให้คนหนุ่มสาวไทยใหญ่
ไม่หลงลืมความเป็นชาติของตัวเอง

หรือว่า เติบโต บนผืนแผ่น ดินฉานก็ตา เป็นวัน อันเจ้าขุนไข่ฟ้า
ตายฮือลิบ เต
เงาแรงวัน มา เพอลำหันมา
นี่คือเพลง สิบคูณเจ็ด น้อยกว่าลบหนึ่ง
ข้อตกลงปางหลงเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว
ที่รัฐบาลพม่าสัญญากับกลุ่มชาติภัณฑ์สามกลุ่ม

จะให้อิสรภาพภายใน สิบ ปีหลังลงนาม
แต่วันนี้ผ่านสิบปีไปเจ็ดรอบไม่มีอะไรดีขึ้น
มิหนำซ้ำยังแย่ลงด้วย
คูณเจ็ดในมุมมองศิลปินกลุ่มนี้
จึงมีค่าน้อยกว่าติดลบลงไปอีก

เกิดขึ้นจากความชอบในเสียงดนตรี
พร้อมกับความต้องการสะท้อนประเด็นสำคัญ
ที่คนไทยใหญ่โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวอาจหลงลืม
ส่วนมากกลุ่มของเราหรือวงของเราที่ทำ
ก็คือเนื้อหาก็ประมาณเนื้อหาสะท้อนสังคม

แล้วสังคมก็มีทั้ง เรื่องของให้กำลังใจคนที่ทำดี
หรืออาจจะสะท้อนมุมมอง
บางมุมมองที่ที่คนไทยใหญ่อาจจะคิด

หรือมุมมองทางประวัติศาสตร์ก็เหมือนสัญญาปังหลงอะไรพวกนี้ครับ
และรายการวิทยุนี้คืออีกหนึ่งช่องทาง
ที่ทำให้คนไทยใหญ่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เสียงจากดีเจซึ่งจัดรายการอยู่ในห้องส่ง
ที่จังหวัดเชียงใหม่ จะถูกถ่ายทอดสัญญาณผ่านระบบออนไลน์
และ เฟซบุ๊กไลฟ์ ไปถึงคนไทยใหญ่ที่อยู่ทั่วโลก
ที่นี่ยังเป็นที่ทำการของสำนักข่าวฉาน
สำนักข่าวเก่าแก่อายุกว่า ยี่สิบหก ปี
ดำเนินการมาตั้งแต่เป็นกระดานข่าวเล็ก

เผยแพร่ความเป็นไปของคนไทยใหญ่ในรัฐฉาน
ผ่านทั้งภาษาไทยใหญ่และภาษาอังกฤษ
สายเมืองบรรณาธิการสำนักข่าวฉานบอกว่า
แม้กองบรรณาธิการจะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
แต่ก็มีนักข่าวประจำอยู่ในรัฐฉาน

และทางสำนักข่าวก็มีประเด็นเฉพาะ
ที่มักจะเน้นนำเสนอเป็นพิเศษ
ที่ได้หนีเข้าในประเทศไทย
ที่เกี่ยวกับเรื่อง วัฒนธรรม
เพื่อภาษาของไทยใหญ่ ไม่หายไป
ทั้งหมดนี้คือแนวรบทางวัฒนธรรม

ของกลุ่มชาติภัณฑ์ในพม่ามาอย่างยาวนาน
อย่างอาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยมองว่า
แนวรบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น
แต่เป็นยุทธศาสตร์ของพลโทเจ้ายอดศึก
ผู้นำกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
ที่นำพลังทางภาษาและวัฒนธรรม
ที่มีความใกล้ชิดกับไทยมาอย่างยาวนาน

พูดง่ายๆก็คือว่าเจ้ายอดศึกได้ใช้สื่อ

เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของกระบวนการกู้ชาติไทยใหญ่

ใช้วัฒนธรรมใช้เรื่องของการเมือง

ใช้เรื่องของสื่อ ทั้งวัฒนธรรมและสื่อทันสมัย
อันนี้เป็นข้อเด่นมากของของที่นี่ครับ
ซึ่งพลโทเจ้ายอดศึกได้ตอบคำถามในประเด็นนี้

วัฒนธรรมเป็น สิ่งที่สำคัญมาก ประชาธิปไตยเนี่ย

เพราะเป็นสิ่งที่ยึดโยงผู้คนเข้าด้วยกัน
ผมว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ย
ไทยใหญ่ทุกคนเขารักวัฒนธรรม

จะให้ผูกใจให้คนไทยใหญ่รักชาติขึ้นมาครับผม

จึงเป็นอาวุธสำคัญในการหลอมรวมผู้คน

ในวันที่การจับอาวุธห้ำหั่นกับฆ่าศึกลดน้อยลง
เพื่อเปิดทางให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากฐานที่มั่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่